คดีโพสต์ข้อความไม่เหมาะสมนะครับหลังจากถูกปอทจับกลุ่ม
ประพาพันธ์อายุ ยี่สิบห้า ปี กลุ่มนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวจังหวัดลพบุรี
ผู้ต้องหากระทำความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์
ด้วยข้อมูลอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร
โดยให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์หนึ่งแสนบาท
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามโพสต์ข้อความในลักษณะนี้อีก
หลังนายสสิพัฒน์ถูกตำรวจปอทจับกุมได้ที่บ้านพัก
ในซอยอารีสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร
กรณีโพสต์ข้อความไม่เหมาะสมในโซเชียล
มีเจตนาปลุกปั่นให้ประชาชนที่เห็นโพสต์
เกิดความตื่นตระหนกเข้าใจผิด

ก่อความไม่สงบขึ้นภายในประเทศ
ซึ่งอาจกระทบต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ
เมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
เบื้องต้นชั้นสอบสวนนายศาสิพัฒน์ยังให้การภาคเศษ
แต่ว่าไม่มีเจตนาครับ คือเขาเป็นคนโพสต์หรือว่าเป็นคนแชร์ คนโพสต์ครับ กรณีอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าพบเห็นเนี่ยขอความกรุณานะครับ อย่าส่งต่อหรือแชร์ข้อความ

สำหรับผู้ที่ส่งต่อหรือแชร์ข้อความ
ก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่วงเล็บห้า เช่นกัน

จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ด้านนายพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการดิจิทัล

ฝากไปยังร้านค้าต่างที่เปิดให้ผู้ใช้บริการ
สัญญาณอินเตอร์เน็ตไวไฟภายในร้าน
ให้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลการจราจร

ที่เจ้าหน้าที่รัฐจำเป็นต้องขอข้อมูล
พร้อมระบุในอดีตมีการใช้ไวไฟ
ในร้านกาแฟสร้างความเสียหายต่อสังคมมาแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยบางคนอาจจะไม่ทราบ

เราเช็คได้ว่ามีบุคคลนั้นมาใช้ในพื้นที่ร้านของท่าน
ไวไฟของท่านในการเข้ามาให้บริการของท่าน

ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ้างในอดีตนะครับ
ที่ได้ใช้ไวไฟจากร้านกาแฟต่าง
เพื่อก่อให้เกิดความเสียหาย
ไม่ว่าจะใช้ Wi-Fi ใช้การใช้ Wi-Fi ต่างๆเนี่ย
ในการบังคับนะครับ จุด วงจรต่างให้เกิดขึ้น

ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่าย

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนความเชื่อมโยง
เบื้องต้นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมประสานว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้อง สี่ถึงห้า คน
ยืนยันไม่ใช่การปรามแต่เป็นการจับจริงชี้หากพบความเชื่อมโยงต้องดำเนินคดีทั้งหมด
เนื่องจากถือเป็นการกระทำความผิดด้วยการโจมตีสถาบันเบื้องสูง
สำหรับนายศศิพัฒน์เคยเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
และถูกตำรวจจับกุมตั้งข้อหาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
และร่วมกันมั่วสุมชุมนุมทางการเมืองเกินกว่าห้าคนในที่สาธารณะ
ฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ซึ่งต่อมาศาลได้มีคำสั่งยกฟ้องในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน